ไปดูคลิปคลิปหนึ่งที่ชาวบ้านเขาถ่ายกันเอาไว้ซะหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
มีพ่อค้าไปเสนอขายน้ำมันเอาน้ำมันไปเสนอขาย
แต่ปรากฏว่าคนที่เขาขายด้วยไม่ยอมซื้อ
สิ่งที่พ่อค้าทำคือทำไมฮะหยิบมีดออกมาจะแทงเขา

ก็เขาไม่ซื้อก็เลยจะแทง
ดีนะคะเจ้าของโพสต์ที่ว่าโดนขายน้ำมันเนี่ยนะ
วิ่งไปเอามีดพระออกมาขู่พ่อค้า
สุดท้ายก็เลยเลิกรากันไปเอาดูคลิปกันหน่อยค่ะ
มีดมามีดกลับไม่โกงเนอะ

เพราะมีจังหวะหลายครั้งที่เขาดูทำท่าเหมือนจะชาร์จเข้ามาค่ะ

ไปหาคุณเอกหรือว่านายเอกพลบริสุทธิ์
อายุสามสิบแปดปีเจ้าของโพสต์

สายสนามบินหาดใหญ่นะคะแล้วก็เป็นคนที่จะถูกคุณลุงแทงนี่แหละ
เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่หาดชะลาทัศน์

เขากำลังนอนรอลูกค้าบนรถ
อยู่พ่อค้าในคลิปเนี่ยก็เดินมาเรียกบอก

ช่วยซื้อน้ำมันหน่อย๑๕๐บาทเอง

พ่อค้าก็ยังคงขยันขยอบอกช่วยหน่อยนะ

ไม่เอาก็ซื้อไปก็ไม่ได้ใช้ไม่รู้จะซื้อทำไม

พอคุณเอกหยิบมือถือมาถ่ายคลิปเท่านั้นแหละค่ะ
คุณลุงคนขายก็ควักมีดยาวหนึ่งฟุต

ไม่งั้นเนี่ยเขาก็กลัวเหมือนกันนะว่าจะบาดเจ็บ
ก่อนไปคนร้ายก็ขู่ด้วยนะว่าระวังไว้เถอะ
ไม่ซื้อของนะ
แล้วถ้าถ่ายเดี๋ยวกูแทง แล้วหลังจากนั้นพอเขาพูดกันแบบนี้ผมก็ต้องจ่ายเลยครับถ่ายเพื่อป้องกันตัวไว้ แล้วสักพักได้เขาก็เอามีดพยายามจะมาแทงผม

เขาจะฟันรถอะไรบ้างแล้วก็ผมก็
ดูโอกาสดูโอกาสว่าเขาเดินไปที่รถ
แล้วผมก็ได้ไปหยิบมีดค้าในรถมาเพื่อป้องกันตัว

แล้วพอผมปฏิเสธไม่เอาสินค้านี้คือเขาแบบเหมือนคนติดยาครับ

เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเรียกมาสอบปากคำและขอคลิป
สัปดาห์หน้าจะเรียกมาสอบปากคำและขอคลิป

ก็เนี่ยถ้าพูดว่าขอคลิปก็ยื่นให้ได้เลยอะ
สอบปากคำวันนี้เลยก็ได้ก็อุตส่าห์มาถึงโรงพักแล้ว
เดี๋ยวเกิดรอจนสัปดาห์หน้าผู้ชายคนนี้
จะไปทำร้ายคนอื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ
หลังจากที่โพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปนะ
หลายคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะค่ะบอกว่า
โดนหลายคนแล้วผู้ชายคนนี้มาหลอกขายของแบบนี้

สัปดาห์หน้าจะเรียกมาสอบปากคำแล้วขอคลิป
ไม่ใช่ก็เนี่ยคุณผู้ชมดิฉันไม่ได้ย้ำ